ถ้าพีคกันสุดๆไปเลย ขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาทะลุจุดเดือดกันไป
เอาละครับ ตอนนี้เราไปชมรายชื่อนักชกในรายการวันนี้กันก่อนเลยครับ
กิโลกรัม And in the second fight sixty-three kilogram ต้นเพชรปตททองทวี versus แชมป์ฟิล์มกองแสง Extra Co And in the third fight แจ็คสอสนามชัย versus ลุงแสนชัย ชอรัตนชัย และคู่รองคู่เอกของรายการในคู่ที่สี่ for
เอาละครับมาถึงคู่ชิงเข็มขัดครับนักผู้ท้าชิงชาวสเปนครับวัน
ริโอฮวนมาติน เจอกับพิชิตชัยสอศักดิ์สยาม
เอาละครับตอนนี้นักชกของเรานะพร้อมกันทางด้านหลังแล้วเราไปพบกับพวกเขากันเลยครับ
หลุมเงินสามกมวยไทย
เอาละครับนักชกคนแรกของรายการวันนี้ครับ
หลุมเงินสามกมวยไทยจากจังหวัดมหาสารคาม
วันนี้นะครับต่อน้ำหนักให้นะที่ ห้าสิบจุดห้า กิโลกรัม
และผู้คู่ต่อสู้เขานะครับพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม
เพชรเอกปฉลาด
วันนี้ครับคู่แรกของรายการต่อน้ำหนักกันครับ

และในคู่ที่สองครับแกมหนักหกสิบสามกิโลกรัม
จากจังหวัดมหาสารคาม ต้นเพชรปตททองทวี
มุมน้ำเงินครับต้นเพชรครับนักชกจากสารคาม
และในคู่ที่สามครับพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบแปด กิโลกรัมจากจังหวัดมห
สารคามเช่นเดียวกัน แจ็คสอสนามชัย
ในมุมน้ำเงินนะครับแจ็คสอสนามชัย
วันนี้ชกที่ ห้าสิบแปด กิโลกรัม
และคู่ต่อสู้ของเขาครับนักชกจากจังหวัดสุรินทร์
รุ่งแสนชัย ชอรัตนชัย

แจ็คเจอกับรุ่งแสนชัยพิกัดหนัก ห้าสิบแปด กิโลกรัม
และคู่รองคู่เอกของรายการครับพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบหก กิโลกรัม
นักชกจากจังหวัดอุตรดิตถ์โดโดแดงเขาทราย
คู่รองคู่เอกนะครับโดโด้ครับชกที่ ห้าสิบหก กิโลกรัม
และคู่ต่อสู้ของเขามาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ฟ้ามงคลบจงเจริญ
วันนี้คู่รองคู่เอกนะครับโดโดเจอกับฟ้ามงคลครับ
และตอนนี้ครับมาถึงคู่ชกกระชากแชมป์นะครับ
พิกัดน้ำหนัก หกสิบเอ็ด กิโลกรัมครับ ผู้ท้าชิงจากประเทศสเปน
สังกัดค่ายแก้วสำริดครับวันมาริโอฮวนมาติน
วันนี้วันมาริโอครับผู้ท้าชิงชาวสเปนจะขอมากระชากแชมป์นะครับ
จากเจ้าของแชมป์นักชกชาวพิษณุโลกพิชิตชัยสอศักดิ์สยาม
นี่แหละครับเจ้าของแชมป์นะครับพิกัดหนัก หกสิบเอ็ด กิโลกรัม

และตอนนี้ครับมาพบกับเข็มขัดประจำรายการกันเลยครับ
ครับคุณเหมือนคิดแสนสุข
คุณเหมือนคิดแสนสุขครับมาพร้อมกับเข็มขัดนะครับ
ซึ่งตอนนี้นะพิชิตชัยเป็นเจ้าของเข็มขัดเส้นนี้อยู่ครับ Alright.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
ตอนนี้เรามาเริ่มมวยคู่แรกของรายการกันเลยครับ
วันนี้มีการต่อน้ำหนักนะวันนี้นักชกในมุมน้ำเงินนะ ห้าสิบจุดห้า และนักชกมุมแดง ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม
มุมเงินสามกมว
เพชรเอกปอฉลาด
มวยระดับแนวหน้าของวงการมวยทั้งห้าคู่

ไฮไลท์ครับจะอยู่ที่คู่เอกนำรายการครับ
ซึ่งคู่เอกนำรายการเป็นการป้องกันแชมป์ครั้งแรก
ในรุ่นพิกัด หกสิบเอ็ด กิโลกรัมครับ
เจ้าของแชมป์นั่นก็คือพิชิตชัยสอศักดิ์สยามครับ
วันนี้ต้องบอกว่าได้นักชกจากประเทศสเปน

นั่นก็คือวันมาริโอฮวนมาตินจากสเปน
เดี๋ยวดูกันครับว่าแชมป์จะถูกคาดไว้ที่เอวคนเดิม
หรือจะถูกกระชากออกจากเอวไปครับ
คู่เอกนำรายการหรือว่าคู่ที่ห้านะครับ
และคู่รองครับฟ้ามงคลบจงเจริญครับ
จะพบกับโดโดแดงเขาทราย

จะปะทะกับแจ็คสอสนามชัย

จะเจอกับต้นเพชรปตททองทวีครับ

คู่เปิดหัวของรายการมีการต่อน้ำหนักให้นะครับ
ทางด้านหลุมเงินสามกมวยไทยครับ
นักชกจากมหาสารคามครับ
ชื่อจริงชื่อนายอภิรุณอภิรุษเสือเคลื่อนครับ
นักชกจากอำเภอโกสุมพิสัยมหาสารคามวัย ยี่สิบสาม ปี

จากค่ายมวยสามกอมวยไทย
วันนี้ต่อน้ำหนักให้ครึ่งกิโลกรัมครับ

ปฉลาดชกในน้ำหนักพิกัด ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม
เพชรเอกหรือว่าชื่อจริงชื่อนายประกอบเพชรโพน้อยครับ
นักชกจากอำเภอเขาชะกันจังหวัดสระแก้ว

ยอดฝีมือเมืองสามสิบครับเมืองเขาสามสิบครับ

มีดีกีเป็นถึงแชมป์มวยรอบนะครับ
สังกัดค่ายมวยปอฉลาดครับ
ต้องบอกว่าหลุมเงินมีดีแน่นอนครับ
ถ้าไม่มีดีไม่กล้าต่อพิกัดให้กับแชมป์แหละครับ
คนที่ขึ้นไปถอดมงคลให้กับเพชรเอกปอฉลาด
นั่นก็คือคุณพ่อชัดชัยโพลน้อยครับ
ต้องบอกว่าเป็นทั้งคุณพ่อเป็นทั้งผู้จัดการ

ต้องบอกว่านี่นะครับทุ่มเททั้งกายและใจครับให้กับ
มวยไทยแล้วก็ลูกลูกชายครับที่เป็นนักมวย
ในขณะที่หลุมเงินนั้นอยู่ในสังกัดค่าย

โดยมีพยานหนอนกสภทองครับดูแล
วันนี้นั้นมีทางฝั่งของตักศิลา

ลืมฟันยางครับ ทางด้านเจ้าเพชรเอก อืม
ไม่เป็นไรครับมาแล้วครับฟันยาง
เพชรเอกนั้นได้เพชรโทครับคู่แฝดเป็นพี่เลี้ยงให้
ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นแล้วครับ
กล้าดีอย่างไรมาต่อให้แชมป์ครับหลุมเงิน

สรีระรูปร่างนี่ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับท่านผู้ชมครับ
ซ้ายหน้าของทางด้านหลุมเงินครับ
เกี่ยวได้จิ้มด้วยหมัดขวา
หัวตัวเท่าเลยครับอาวุธมวยใกล้เคียงกันครับคู่นี้
และต้องบอกว่าท่านผู้ชมจะได้รับชมแบบนี้เป็นประจำนะครับ
ทุกเสาร์และอาทิตย์เวลาดีๆแบบนี้ครับตั้งแต่สี่โมงจนถึงหกโมงเย็นครับ
วันนี้นอกจากเพชรเอกแชมป์แล้วยังมีแชมป์ ทีมกองแสงเอ็กตร้าโคแล้วครับซึ่งเป็นแชมป์ต่อยเพียงแค่คู่ที่สองของรายการครับ
ยังไม่พอครับทางด้านโดโดแดงเขาทรายก็มีดีกรีเช่นกันวันนี้
โอ้นี่ของดีทั้งนั้นแหละครับ เพชรเอกพยายามจะเบียดเข้ามาเจอทีบซ้าย
หลุมเงินนั้นพยายามจะตั้งรับจับทางครับเพิ่งมาโชว์ฝีมือที่นี่แหละครับ
ในขณะที่เพชรเอกนั้นต่อยมาแล้วหลายต่อหลายครั้งครับ รู้สไตล์อย่างดี
พยายามจะเด้งด้วยเขาขวาเสียบด้วยเขาซ้ายครับเพชรเอก
กดเอาไว้ครับด้วยซ้ายครับ ทางด้านเพชรเอก
กรรมการใจดีลูกบางปลาสร้อยครับแยกออกมา
หลุมเงินไม่หนีแล้วก็พยายามจะใช้จังหวะถีบขวาวางแข้งขวา
เพชรเอกเติมด้วยแข้งขวาพยายามจะเบียดเข้ามาเจอศอกขวา
เอาละครับเสียบซ้ายสู้เลยครับเพชรเอก
กดแขนเอาไว้ครับแทงด้วยซ้ายทันทีครับ
นี่แหละครับลุกลับเร็วครับทางด้านเพชรเอก
รู้จักสไตล์การชกของเวทีแม็กซ์มวยไทยเป็นอย่างดีครับ
ตั้งรับจับทางนี่ต้องบอกว่าเสียเปรียบครับ
ต้องเป็นฝ่ายขยันและเป็นฝ่ายเปิดเกมเข้าหาแล้วครับ
ขยับเข้ามาพยายามจะขวางหน้าดันเข้าเชือกแล้วเด้งด้วยเขาขวา
เด้งด้วยเขาขวาเลยครับเพชรเอก

ขยับมาถีบด้วยซ้ายฟันด้วยศอกขวา
นี่แหละครับลูกที่ต้องบอกว่า เจ้าหลุมเงินครับ

เพชรเอกไม่กลัวเลยครับดูครับค้ำเอาไว้
พยายามจะรอจังหวะสวนเหมือนกันครับเพชรเอก
พยายามจะเบียดเข้ามาถีบซ้ายไว้
หลุมเงินปักด้วยศอกขวาอีกแล้วเจอแข้งขวาสวน
โยกขยับซัดอีกทีครับด้วยแข้งขวา
เอาเกี่ยวได้ลูกเงินคืนไม่ถึงครับหลุดไป
โอ้โหแลกกันสนุกจริงครับคู่แรก

หลุมเงินก็ไม่เกรงศักดิ์ศรีแชมป์เลย
ครับ พยายามจะถีบบาทาลูกพัก
พยายามจะเททิ้งกรรมการต้องแยกออกมา

แม่เป็นมวยที่ตีได้หนักหน่วงเร้าใจจริงๆครับ

ตอนเล็กๆนี่ต้องบอกว่าเข่าอย่างเดียวแล้วครับ ประเภทบูสู้ทรหดแล้วครับเพชรเอก
ช่วงเป็นยอดไอแอดนี่ลุยเข่าจนคู่ต่อสู้นั้นยอมครับเอาละครับหมดยกที่หนึ่ง
พยายามจะขยับเข้ามา หลุมเงินเก็บอาวุธไว้ได้ดึงนิดเดียวอาศัยสายตาเลยครับ นี่ครับโชว์ชั้นเชิงเลยครับแม่แกถีบเก่งจริงๆครับ
อย่าเพิ่งท้อครับยังมีเวลา ล็อกในพยายามจะขวางไว้เลยครับหลุมเงิน เออ เป็นไกล
ยังเป็นฝ่ายเบียดเข้าหาครับเพชรเอกเจอแข้งซ้าย หลุมเงินหลังพิงเชือกเลยครับแล้วตั้งกำแพงคาไว้
อาศัยความฉลาดครับ เดินต้องทำให้ได้นะครับ ถีบหมู่ บาทาลูกพักอัดเข้า อือหือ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
แพงคาเอาไว้อีกที โอ้ไล่ไม่จนกระดานจริงๆครับเพชรเอก อ่าเข้ามานี่หลุมเงินแกมีลูกขวางหน้าไว้ อ่ากรรมการต้องเตือนครั้งที่สองเลยครับ อ่า เตือนสามครั้งนี่โดนตัด
ลากล้มเลยครับ แล้วแกยกถีบเก่งจริงครับ จังหวะบาทาลูกพักครับตบ
เข้าไปแล้ววางด้วยแข้งสกัด และฮิรันมดแม่เป็นการโชว์ครับ โอ้ พอได้นับพี่อ้นครับทำอะไรก็ดูดีครับ กล้าออกอาวุธ
แล้วครับดูครับจังหวะใกล้ๆครับยกขึ้นมาแล้วเสียบ

หมุนออกไป อ่าแล้วนี่ครับบาทาลูกพักอย่างที่คุณสุภชินเรียนแล้วครับ
จังหวะแกดีเหลือเกินครับ และกล้าออกอาวุธด้วยครับ เอาละครับไปฟังคำตัดสินกันก่อนครับ

ผู้ชมครับเราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อนกับรางวัล
The Hero Prize สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย
คุณภาพเต็มแม็กซ์ Hero for Red Corner Blue Corner.
No Prize ปุ๋ยโฟร์แมน มุมแดงครับขึ้น

คุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดรายการ
และตอนนี้มาถึงมวยคู่ที่สองของรายการครับ
แก่น้ำหนัก หกสิบสาม กิโลกรัม Alright, ladies and gentlemen, introducing a Thai warrior.

ท่านผู้ชมครับขอเสียงให้กับแชมป์
ที่รับประชาญให้รักนองพราวิส
Is training at มภูวนานายพลคนขอนแก่น

จะเจอกับต้นเพชรปตททองทวีครับ
ระนองกับมหาสารคาม หกสิบสาม กิโลกรัม
เดินทางมาถึงคู่ที่สองครับ หกสิบสาม กิโลกรัม

ต้นเพชรปตททองทวีครับ
นักชกจากจังหวัดมหาสารคามครับ
นายธีรศักดิ์เนตรหนองเทาครับ
ปัจจุบันวัย ยี่สิบสอง ปี
ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรครับจากค่ายมวยปตททองทวี ส่วนมุมแดงครับ ทางด้านแชมป์ฟิล์มกรองแสงเอ็กซ์ตร้าโคครับ
หรือว่าแชมป์มภูวนาในพลคนขอนแก่น
นายนาทีสิทธิลักษณ์ครับจากอำเภอกระเปอร์จังหวัดระนองวัย ยี่สิบเอ็ด ปี
ส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรครับ สามฟอร์มหลังแพ้สองชนะหนึ่งครับ
ล่าสุดมาชนะคะแนนแสงเมืองน้อยสิทธิ์สุทินเอาไว้
สังกัดค่ายมวยมภูวนาในพลคนขอนแก่น
แชมป์นี่เป็นเจ้าของแชมป์มวยรอบนะครับ
ในรุ่นพิกัด ห้าสิบเก้า กิโลกรัมในอดีตครับ
ต้องฟันฝ่าถึงแปดยกแล้วครับกว่าจะได้เข็มขัดเส้นนั้นมา
อีสานครับเจอกับภาคใต้
ประเภทเข่าในเหนียวแน่นครับสำหรับทางด้านเจ้าแชมป์ครับ
ส่วนต้นเพชรนี่ก็เดินบูเดินชนแล้วครับ
ใครถอยก่อนครับเดี๋ยวดู
คุณสมนึกนะครับต้องบอกว่าทำมวยคุณภาพแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับ
คนที่ขึ้นไปถอดมงคลให้กับต้นเพชรนั้นก็คือน้องเกมภาคไทยครับ
เป็นผู้สนับสนุนค่ายปตททองทวีอีกคนหนึ่งครับ
เป็นหนึ่งในทีมงานแล้วครับ มวยปตททองทวีไปต่อยที่ไหน
หรือว่าเพชรสมนึกไปต่อยที่ไหนนี่มักจะเห็นน้องเกมไปที่นั่นแหละครับ
ต้องบอกว่าเป็นค่ายเดียวกันนะครับ ปตททองทวีแล้วก็เพชรสมนึก
คู่ที่สองของรายการครับ หกสิบสาม กิโลกรัม
ค่ายมวยปตทองทวีส่งมวย

ต่อยที่แม็กมวยไทยคนที่สร้างชื่อโด่งดังแล้วก็
แฟนมวยจดจำก็คือดาบดำเลยครับ

ลีลาหมัดองค์บากครับ
ก่อนนั้นก็เคยมีเพชรนะครับปตททองทวี
แต่ก็ปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าได้ข่าวว่าเลิกลาไปแล้วนะครับ อืม
เอาละครับต้นเพชรพยายามจะเบียดขวางหน้าแล้วเสียบด้วยเขาซ้าย
แชมป์นั้นเป็นเข่าในอาชีพเลยครับ
มาท้าดวนชวนแรกเข่าอย่างนี้จะเข้าทางแชมป์หรือเปล่าครับ
ณัฐวุฒิสุขาครับแยกออกมาดูครับวงในตั้งไว้อยู่เลยครับ

โอ้โหเก๋าจริงครับต้นเพชร
พยายามจะตั้งกำแพงคาไว้แชมป์ขยับเข้ามา
แชมป์นั้นเป็นมวยที่ต่อยได้เรื่อยๆนะครับ
มาแล้วก็มาเป็นชุดครับเจอต้นเพชรตัดล่าง
ล้มลงไป สองสาม รอบแบบนี้ครับไม่ดีนะครับ
เสียบด้วยซ้ายต้นเพชรคืน แชมป์ยัดเข้ามา
ลูกแกตีครับตีอัดหน้าขานี่แหละครับ
ก็ตรงบริเวณเหนือหัวเข่าแล้วครับต้นเพชร
จะเล่นงานฐานล่างอีกแล้วแชมป์เบียดเข้ามาทิ้งด้วยหมัด
ต้นเพชรเสียบด้วยเข่าขวาเสียบด้วยเข่าขวา
เสียบด้วยเขาซ้ายโอ้โหความถี่ในการออกอาวุธดูครับ

วันนี้เปิดเกมเลยครับแชมป์ล้วงลำตัว

เจออัดไปบริเวณต้นขาครับ
ชักมีปัญหาครับแชมป์ โอ้โห

นับอีกหนึ่งนับไม่ไหวแล้วครับ

โอ้ เหลือ เพียงยกแรกของคู่มวยคู่ที่สองเท่านั้นครับ
ต้องบอกว่าเหลือเชื่อเลยครับดูครับ
โอ้โหแล้วต้นเพชรแกเล่นงานไปที่ต้นขาเจ็บครับดูครับ

ทั้งเตะทั้งแทงนะครับ
เดี๋ยวดูภาพช้าครับเตะอัดเข้าไปต้นขาครับนี่ครับตั้งแต่ต้นยก
แล้วเดี๋ยวดูจังหวะแทงครับตีเจาะเข้าไปครับ
ทั้งซ้ายทั้งขวาดูแกตีจิกครับต้นเพชร

เตะซ้ำเข้าไปอีกที โอ้โห

แล้วพอเห็นอาการครับเตะซ้ำครับ

จังหวะจะซ้ำนี่กรรมการณัฐวุฒิสุขา

จะลุกขึ้นมาครับแต่ว่านี่แหละครับ

เตะเข้าไปเปรี้ยงเข้าไปครับ
ต้องบอกว่าเล่นงานที่ขาอ่อนนี่แหละครับปั้งเข้าไปครับ

ก่อนกับ The Hero Prize สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน

คุณผู้ชมครับมวยในคู่ที่สองนั้นสนับสนุน
รายการโดยสมหวังเงินสั่งได้
กู้ง่ายไว้ใจเรา

คู่นี้ครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดนะครับ
และตอนนี้มาถึงมวยคู่ที่ สาม ของรายการ
โอ้วันนี้สติสตังค์ไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวเลยครับ

เราสนับสนุนโดยสมหวังเงินสั่งได้
กู้ง่ายไว้ใจเรา
จากอำเภอสนามชัยเขตครับจังหวัดฉะเชิงเทรา ปัจจุบันวัย สิบเจ็ด ปีครับ จากค่ายมวยวออรัญญา

ทางด้านรุ่งแสนชัยชรัตนชัย

ขุนเข่าเมืองช้างในวัย ยี่สิบเก้า ปีครับ
ฟอร์มหลังชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งครับ
ต้องบอกว่าการแพ้ในหนล่าสุดครับ

เป็นจังหวะโดนกระโดดเตะก้านคอครับ

เหลือเพียงแค่สี่วินาทีนะครับ
ก่อนที่จะหมดยกที่
สามครับโอ้ต้องบอกว่า ลูกนั้นนี่

โอ้กระโดดเตะเลยครับโอ้โหวันนั้นเสียเชิงเลยครับ
ทางด้านรุ่งแสนชัยแพ้น็อกไปเอาไม่เป็นไรครับ
ปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยชรัตนชัยครับของเสียเชิด
ชรัตนชัยครับ เอาละครับวันนี้มาเจอกับนักชกรุ่นน้องครับ
ที่ต้องบอกครับว่าอายุห่างกันเนี่ยสิบปีครับ โอ้โห
สิบเอ็ด สิบสอง ปีนี่แหละครับ สิบเจ็ด กับ ยี่สิบเก้า
แต่อายุนั้นเป็นเพียงตัวเลขนะครับบนเวทีนั้นอื้อหืออย่าง
รุ่นพี่ในค่ายของลุงแสนชัยนี่ก็เจอมาหมดแล้วครับ กิติศักดิ์ชรัตนชัยครับ
นี่แหละครับ เปรียบเทียบสรีระก็ต้องยอมรับเลยครับว่าเป็นประเภทมะขามข้อเดียวไม่เคยได้เปรียบ
รูปร่างไข่แต่เห็นตัวเตี้ยๆอย่างนี้ไม่ใช่มวยหมัดนะครับ
เป็นมวยเข่าครับขุนเข่าจากเมืองสุรินทร์ครับหรือว่าเมืองช้างครับ
ที่ ที่สำคัญนั้นรูปร่างเล็กแต่โอ้โหเวลาแกเกาะในนี่เหนียวอย่างที่คุณสุภชินว่าแหละครับเหนียวหนึบครับ เหนียวแน่นหนึบ
ทีมงานของชรัตนชัยครับ
ขึ้นไปถอดมงคลให้ลุงแสนชัย ส่วนเสี่ยเชิดครับอยู่ด้านล่างเอาละครับ
ยกที่หนึ่งคู่ค้ำของรายการครับ อดใจรอคู่ชิงแชมป์อีกนิดครับ
เปิดเกมเข้าใส่ทันทีครับลุงแสนชัยรุ่นพี่
มีลูกคู่เลยครับวางแข้งซ้ายแจ็คโต้ด้วยแข้งขวาทันทีเหมือนกัน
เดินหน้าเบียดเลยครับ รุ่งแสนชัย
จากรุ่นน้องครับกำลังสดเลยทีเดียวครับ
เตะโอ้โห มาจังหวะเตะไปที่พับในครับ
เจอแข้งขวาของแจ็คสวนครับ เต็มลำตัวครับดอกเมื่อครู่นี้
รุ่นน้องไม่เกรงศักดิ์ศรีรุ่นพี่อย่างนี้ก็สนุกแล้วครับ
นี่ครับหมัดชุดแล้วสวนคืน โอ้โหเล่นงานรุ่นพี่ด้วยหมัดชุดเลย
ลงล่างครับแจ็ค อ่า ลุงแสนชัยพยายามจะเบียดเข้าไป
ครับอัดด้วยแข้งขวาครับเจอซ้ายสวน
พยายามจะเดินเบียดแล้วครับ รุ่งแสนชัยถีบด้วยซ้าย
เป็นมวยที่จับจังหวะคู่ต่อสู้ได้ดีอีกคนหนึ่งของวงการมวยแล้วครับสำหรับแจ็ค

เอาละครับแจ็คชิงจังหวะ
แล้วก็ช่วงชิงความได้เปรียบครับล็อกในครับ

ไม่ยอมให้ลุงแสงชัยนั้นขึ้นคอแล้วครับเพราะรู้ว่ารุ่นพี่นั้นขึ้นคอเมื่อไหร่แล้วอันตราย
แข้งขวาเจอแข้งขวาสวนครับ
กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับก็เป็นอดีตมวยดังครับน้องแว็ก

ปัจจุบันนี้รับราชการทหารอยู่ด้วยนะครับน้องแว็ก
ครับวงใน ขวางได้ไหมไม่ได้ครับ
ทางด้านแจ็คก็ตีไม่ได้ต้องแยกออกมา
คอได้ง่ายๆโอ้โหจังหวะวางแข้งซ้ายเจอเสียบด้วยเข่าซ้ายเลยครับ
ไม่ใช่งานง่ายไม่ใช่การบ้านข้อที่ง่ายของลูกแสนชัยรุ่นพี่เลยครับ
ยังทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยครับลูกแสนชัยซ้ายหน้าครับ
แจ็คยังจับจังหวะโยกครับหาจังหวะอยู่นะครับ
เห็นตัวสูงแบบนี้สูงกว่าก็จริงแต่จังหวะจะเข้าทำนี่ไม่ง่ายครับ
พยายามใช้เหลี่ยมลึกเด้งด้วยเขาขวา
นี่ครับจังหวะวงในพยายามจะกดแขนไว้แล้วเสียบด้วยเข่าขวาทันทีครับแจ็ค
ครับรุ่งแสนชัยพยายามจะเบียดต่อครับถีบด้วยซ้ายครับ โต้ด้วยแข้งขวา
ไม่ได้หนีเยอะแล้วครับหมดยกที่หนึ่ง
กลับเข้าสู่แม็กมวยไทยสเตเดียมพัทยาครับ
จำไว้ให้แม่นนะครับว่าเราถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกา
จนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาครับทุกวันเสาร์และก็วันอาทิตย์นะครับ
วันมีการชิงแชมป์กระชากแชมป์ทั้งสองวันครับ
นี่คือศึกกระชากแชมป์เลยครับและแปลเป็นไทยครับ

ไม่ธรรมดาเลยครับ รุ่นน้องคนนี้มีถีบซ้ายไว้
ลุงแสนชัยเบียดเข้ามาเจอแข้งซ้ายแจ็คพยายามจะไม่หนีเยอะเลยครับลุงแสนชัยล็อกใน
หวะไล่แขนขวางหน้าโอ้โหกดแขน
ไม่ยอมให้ทางฝั่งของลุงแสนชัยนั้นขึ้นคอได้ง่ายๆครับ

ใครจะจับในได้เปรียบมากกว่ากันแค่นั้นเองครับ
เอาละครับ รุ่งชัยหัวขวาเจอโต้ สวนตลอดครับเด็กคนนี้แม่ถือว่าเป็นเด็กดื้อเลยครับไม่ยอมพี่ เออมีเถียงมีโต้
ตลอดครับ คุณกระชัย
ขยับเข้ามา แจ็คตบด้วยฮุกซ้ายแล้ววนออกข้างนิดหนึ่งที
ด้วยซ้ายพยายามจะเล่นงานด้วยหมัดครับ
ตัวนำเข้ามาก่อนกันแล้ววงในตีตีด้วยขวากดแขนไว้ไม่และนี่ครับสะบัดด้วยศอกซ้าย นะครับโอ้โห ชิงดี
ชิงเด่นครับ ขึ้นเข้า
วยเข่าดูครับแจ็คแกไม่ยอมครับพยายามจะไล่แขน
ตอนซ้อมนี่ถ้าปล้ำไม่เยอะเจอกับรุ่งแสนชัยนี่มีปัญหาแน่ครับ
เหนื่อยแล้วครับต้องบอกว่าเหนื่อยเลยครับเจอลูกแสนชัย
เอาขยับเข้ามาหลวมนี่เจอแข้งขวา

เอาขวางได้แล้วครับทางฝั่งของลุงแสนชัยแล้วเสียบด้วยเขาซ้าย
โอ้ดูครับแข็งแรงจริงๆครับรุ่งแสนชัยขวางได้และแทงได้ครับ
อย่างที่คุณสุภชินเรียนแล้วครับเหนียวแน่นหนึบครับ
คำจำกัดความของลุงแสนชัยครับ
นี่แหละครับขุนเข่าพลังช้างครับจากสุรินทร์
ตีด้วยขวาแล้วขวางอีกทีแทงด้วยซ้าย

โอ้โหไล่แขนไปไล่แขนมานี่คู่ต่อสู้อ่อนล้าเมื่อไหร่
นี่แกขวางหน้าทันทีครับลุงแสนชัย
ครับธนาแจ็คฟันด้วยศอกขวากิติชัยตี
กดเอาไว้ครับตีอีกที
เจอบนแล้วครับพยายามจะเสริมด้วยศอกซ้าย เบียดเข้ามา
ลูกแสนชัยลูกแสนชัยพยายามจะเบียดเลยครับ ดักด้วยศอกขวาแล้วเคลียร์ล่าง
ล็อกได้ไหมแต่โอ้เอาเลยครับ โอ้แข้งขาอ่อนครับ ลุกขึ้นมาใหม่ครับธนาแจ็ค
พยายามจะเติมด้วยเขาซ้าย
โดนบ้างไม่โดนบ้างครับแต่ขยันยกครับรุ่งแสนชัย

แข้งขวาของแจ็คเจอกำปั้นล้วงลำตัว

หันลีหันขวางครับวงในของทางด้านแจ็ค
โอ้โหเวลาเร่งนี่แกทำได้ดีครับลุงแสงชัย

เช่นนั้นแม่งมือชัยก็ไม่พิสูจน์

ต่อไปข้ากับท่านท่านแจ๊ค

ใบน้ำเนี่ย
นี่คือเวทีมวยที่เปิดให้แฟนมวยชาวไทยรับชมฟรีนะครับ
ท่านผู้ชมที่อยากจะมารับชมความมันสดๆครับ
หรือรับชมกับอรรถรสมันๆแบบนี้
คนไทยรับชมฟรีเป็นประจำทุกวันครับไม่ว่าวันไหน

ยกที่ผ่านมาต้องบอกว่ารุ่งแสนชัยครับ
เริ่มเลยครับจิ้มโบะลำตัวแล้วก็นวดด้วยวงใน
จังหวะขวางหน้าทำได้ดีเอาละครับสามนาทีสุดท้าย
แจ็คครับจะแก้อย่างไรล่ะครับ อืม นวดมาตั้งแต่ยกแรกเลยครับ
พอมาถึงยกที่สองนี่ สภาพความล้าของแขนนั้น
เริ่มที่จะมองเห็นแล้วครับ ลุงแสงชัยเบียดเข้ามา
แจ็คถีบแล้วพยายามจะปักศอกขวา ลุงสมชัยตีด้วยซ้ายตีด้วยซ้ายครับ
ความหนักหน่วงความชัดเจนครับ อยู่ที่ทางด้านรุ่งแสนชัย
แจ็คพยายามจะฟันด้วยศอกซ้ายครับถีบเกี่ยวแล้วปักด้วยศอกโต้คืน
โอ้โหดูครับจังหวะขวางหน้าของแกทำได้ดีครับ
ตัวเล็กกว่าแต่แข็งแรงแข็งแกร่งจริงๆครับ มาแล้วครับ
เจอเข่าซ้ายของแจ็ค แต่ไม่สะเทือนครับพยายามจะเบียดเข้ามา
เกี่ยวแล้วปักด้วยศอกซ้ายล็อกใน โอ้โหดูครับจิ้มด้วยเข่าขวาของลุงแสงชัย
แยกครับแยกครับ มาครับยังเป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับ
ดักด้วยศอกอีกครั้งแจ็คพยายามจะบิดมาไม่ได้ครับ

ดิ้นไม่ออกครับ และยังไม่ผ่อนเกมนะครับดูครับ
ในวัย ยี่สิบเก้า ปีของทางด้านรุ่งแสนชัยคึกคัก

วันนี้จะซ้ำร้ายเหมือนเก่าหรือเปล่าครับ

แจ็คก็ยังมีศอกครับที่อันตรายอยู่ครับซ้ายหน้า

โอ้โหตัวอ่อนปวกเปียกไปหมดครับ

เข้ามา โอ้โหเอาละครับ

แจ็ค โอ้โห น่าต้องบอกว่าต้องฮึดหน่อยแล้วครับทางด้านแจ็ค
เจอเข่าเหนียวแบบนี้ครับ
เอ้าบวกด้วยศอกรุ่งชัยพยายามจะบวกสวนคืนครับ
แล้วขวางตี ตีทั้งหน้าตีทั้งหลังครับ

แจ็ครอจังหวะขยับยกหลอกแล้วพยายามตั้งกำแพงคาไว้
แกตีทั้งทั้งที่มีกำแพงแล้ว บอกว่าตีฝ่ากำแพงขึ้นไปครับ

เหลือบมองนาฬิกาครับ แต่ยังไม่หยุดครับ
ลุงชัยชายซ้ายหน้าเอาเลยครับแจ็คบวกสู้แบบบวกสู้เลยครับ
แล้วขวาง พอเจอลูกขวางยังแก้ไม่ได้ครับ
ตั้งแต่ยกที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้
เจอลูกขวางนี่ไปไม่เป็นเลยครับนี่ครับโอ้
เอาละครับแล้วก็เรียบร้อยครับครบสามยกครับคู่ที่สามของรายการ
ในรุ่นพิกัด ห้าสิบแปด กิโลกรัมครับ
แจ็คสอสนามชัยครับจากจังหวัดฉะเชิงเทรา กับ
รุ่งแสนชัยชรัตนชัยนักชกรุ่นพี่จากสุรินทร์ครับภาพช้ามาเลยครับ ดูครับ
รุ่งแสนชัยแล้วตีเลยครับ

ขณะที่แจ็คนั้นพยายามจะสวนด้วยศอกขวาแต่เจอศอกซ้ายสวน
หลักเหลี่ยมนี่ไม่เป็นรองครับแจ็ค
แต่ความแข็งแรงแข็งแกร่งนั้นต้องยอมรับนักชกรุ่นพี่
แล้วครับจากค่ายชรัตนชัยนี่ทำมวยแข็งแรงแข็งแกร่งจริงๆครับ นี่แหละครับ
พิสูจน์ได้เห็นว่าสรีระนี่เป็นเรื่องแค่ต้องบอกว่าส่วนน้อยครับ

นี่ครับมาโอ้โหโดนนะครับ
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์
Hero for Red Corner, Blue Corner no prize ปุ๋ยโฟร์แมน.
นักชกมุมแดงครับขึ้นไปถึง เก้าสิบ องศาได้รางวัลฮีโร่ห้า
เอาล่ะท่านผู้ชมหลังจาก๓รอบของการเราไปที่จัดการ scorecard
For the winner, Red Corner รุ่งแสนชัย ชอรัตนชัย.
คุณภาพเต็มแมนขอเดินต่อไปให้รับความรู้นี่คือชันเวียนชันเวียล
ขอท้าชกกระชากเข็มขัดจากแชมเปี้ยนชาวไทยเรา
เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเลยมวยคู่หน้าเท่านั้นเอง
และตอนนี้ครับมาถึงมวยคู่รองคู่เอกของรายการในพิกัดพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบหก กิโลกรัม
มวยคู่นี้นะครับสนับสนุนโดยสมหวังเงินสั่งได้

โดโดแดงเขาสอง
โดโดแดงเขาทราย
ชัมเบียร์ชาเลนจ์
ดิศักดิ์
ขอต้อนรับทางไทย Warrior Fight ของ Red Corner
กาลสินโปรวินส์๒๙ปี

For ฟ้ามงคล ปอจงเจริญ The Hero.
เราเดินทางมาถึงคู่รองของรายการแล้วนะครับ
จบคู่นี้เราจะได้ชมคู่ชิงแชมป์กระชากแชมป์นะครับ
คู่นี้เป็นคู่รองครับฟ้ามงคลปจงเจริญครับจากกาฬสินธุ์
เจอกับโดโดแดงเขาทรายจากอุตรดิตถ์ครับ ห้าสิบหก กิโลกรัม
อดใจรออีกนิดครับกับการป้องกันแชมป์ครั้งแรกของ
พิชิตชัยสอศักดิ์สยาม เจ้าของแชมป์ หกสิบเอ็ด กิโลกรัม
กับวันมาริโอฮวนมาติน ต้องบอกว่าที่มาที่ไปของรายการ
นานที่สุดนี่คือบทพิสูจน์เลยครับว่าคุณคือตัวจริงในเวทพิกัดนั้นครับ
แชมป์แต่ละคนก็ต้องพิสูจน์ให้เห็นแหละครับว่าไม่ใช่หมูหมูครับ ที่จะมาเป็นแชมป์ครั้งเดียว
ถูกกระชากออกไปต้องพิสูจน์กันแล้วก็มีการเตรียมตัว ความพร้อมครับ
เต็มร้อยเท่านั้นครับถึงจะได้รับโอกาสครับ
และที่สำคัญคนที่ป้องกันแชมป์ได้เยอะเท่าไหร่เนี่ยเงินสะสมนี่ต้องเยอะขึ้นเท่านั้นแหละครับ
เพราะไฟล์ละ หนึ่งหมื่น บาท ไฟล์ละ หนึ่งหมื่น บาทครับ
ต้องบอกว่าแชมป์ประจำสัปดาห์จะคว้าเงินรางวัลพิเศษ หนึ่งหมื่น บาทอีกด้วย
เอาละครับ ผู้รองของรายการอยู่บนเวทีในขณะนี้ครับทางด้านโดโด
แดงเขาทรายครับนายธนาสิทธิ์จดจำครับ
จอมยัดไส้เมืองกรุงเก่าครับจากอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ในวัย ยี่สิบ ปี
ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรครับ
ฟอร์มหลังแพ้ หนึ่ง ชนะ สอง ล่าสุดชนะคะแนนเมืองลาวปุ๋ยโฟร์แมนจากสปปลาวมาได้ครับ
จากสังกัดค่ายมวยกอศักดิ์ไพลินนี่ก็คือเป็นเจ้าของแชมป์มวยรอบนะครับ
ในรุ่นพิกัด ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมมาก่อน
ส่วนทางด้านนักชกในมุมแดงครับ รุ่นพี่ครับ ในวัย ยี่สิบเก้า ปีครับ
ฟ้ามงคลบจงเจริญครับนายมงคลศิลป์แสงการครับ
นักชกจากอำเภอเมืองครับจังหวัดกาฬสินธุ์
สูงสุดหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร

ล่าสุดชนะน็อกเกียรติกล้องอยุธยาสอเทพรัตน์มวยไทย
ในรายการ The Hero Champion Challenge ของเรา

จากค่ายมวยบอจงเจริญครับ
ครับได้ลอยกว่าแล้วครับฟ้ามงคล
แต่โดโดนั้นประเภทเดินหน้าลุยท้าดวนชวนแรกเลยครับ
ประเภทเชิงไม่สนแล้วครับเล็กอย่างนี้

แต่เรื่องความหนักและความหลากหลายอยู่ที่นักชกรุ่นพี่ครับ

เตะด้วยซ้ายครับฟ้ามงคลหนักนุ่งจริงครับ
โดโดพยายามจะปักด้วยศอกขวาแล้วล็อกใน
จังหวะยัดไส้ด้วยเข่าซ้ายของโดโด้นี่ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ
พยายามจะเสยด้วยอัปเปอร์คัตครับ
นี่แหละครับจังหวะแบบนี้เลยครับ

โอ้พยายามจะทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองเหมือนกันครับโดโด
ขยับเข้าหาฟ้ามงคลก็ไม่หนีก็พยายามจะตบออกข้าง
สลับเสียบด้วยเข่าขวาโดโดเสียบด้วยเข่าขวาสวน
มาท้าดวนชวนแลกเข่าอย่างนี้นี่โดโดชอบแล้วครับ
โอ้โหนี่ครับเสียบด้วยเข่าขวาถีบด้วยซ้าย
จิ้มลำตัวหมดเลยครับทางด้านโดโดคีบในมาแล้วครับเด้งด้วยเข่าขวา
โอ้โหดูครับเวลามานี่แกมาเป็นชุดเลยครับมีหมัดคอยเสริมแล้วยัดไส้ด้วยเข่าซ้าย
เจอแข้งซ้ายของฟ้ามงคล ฟ้ามงคลพยายามจะดันและทิ้งด้วยหมัดซ้าย
ประเภทมนุษย์หินมนุษย์ไม้เลยครับเจ้าโดโด
ซ้ายของทางด้านฟ้ามงคลครับเอาอีกทีครับ
เบียดเข้ามาตบด้วยหมัดขวาบริเวณลำตัว
จังหวะดึงแล้วปักด้วยศอกขวาสวนแล้วเสียบด้วยเข่าขวานี่ครับลูกเก่งของโดโด้เลยครับ
เตี้ยแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
จังหวะก้าวแทงเอ้าล่วงลำตัวมีปัญหาครับ
โอ้โหโดนลำตัวออกอาการให้เห็นหรือเปล่าครับฟ้ามงคล
นี่แหละครับความหินความแข็งแรงแข็งแกร่งของโดโด
เสียบด้วยซ้ายกดแขนแล้วเด้งด้วยขวา
ไล่แขนใหม่ยัดไส้อีกแล้วครับ

เอาละครับแม่ดุเดือดจริงๆครับคู่นี้

ตีได้ ต้องบอกว่าตีได้ทุกท่าเลยครับโดโด

เสียบยัดอีกแล้วฟ้ามงคลพยายามจะจิ้มหมัด
ต้องใช้ความยาวของตัวเองให้เป็นประโยชน์นะครับ

นั้นต่อยในเกมของตัวเองเลยครับพยายามจะเบียดและเสียบด้วยเข่า
ตัวเองถนัดเข่าครับโดโด้แล้วนี่ครับเสียบด้วยเข่าขวาโอ้โหมันจริงๆครับ
จังหวะยกแทงแม่แกยัดอัดเข้าไปเลยครับ
ครับปักด้วยศอกอีกที
มวยสรีระเตี้ยล่ำๆอย่างนี้น่าจะเตะขาต่อยหมัดครับโดโด้
แต่โดโด้นั้นไม่ใช่ครับเป็นมวยที่เดินหน้าแล้วเสียบเข่าได้ดีครับ เอาละครับ
ทิ้งด้วยศอกขวาครับโดโดฮุกซ้ายไม่ถึงครับฟ้ามงคลหมดยกที่หนึ่งครับ

ของฮีโรของฮีโร
ของฮีโรทรัพย์ของฮีโร

เป็นบทพิสูจน์แล้วครับว่าแชมป์ที่คาดเอวของโดโดที่ได้มา

แต่ดูจังหวะแกเสียบเข่าครับ
นี่ครับจังหวะของฟ้ามงคลก่อนครับ

ความหนักหน่วงรุนแรงอยู่ที่ทางด้านฟ้ามงคลนะครับ
แต่ดูครับเจ้าโดโดมีเข่านี่แหละครับ
ทั้งยัดไส้ทั้งเด้งตีครับ
เอาเลยครับและนี่ครับจังหวะฟันศอกงัดขึ้นมาครับ
โอ้โหแกมีหมัดมีศอกให้กังวล
แล้วก็เสียบด้วยเข่าซ้ายเลยครับ
จังหวะเสียบซ้ายเสียบขวาของโดโดนี่
คู่ต่อสู้ไม่แกร่งจริงไม่แข็งจริงนี่ครับ
เหนื่อยเลยครับ
ดักแทงด้วยซ้ายเจอฟ้ามงคลโต้คืน

วางแข้งซ้ายโต้ต่อยซ้าย

คล ค้ำไว้ระวางซ้าย
ดูครับโดโดก็พยายามจะถึงตัว
ฟ้ามงคลกดแขนไว้ไม่ยอมให้ขึ้น
แต่จังหวะไม่ขึ้นนี่แกเสียบซ้ายทันที

มาเลยครับกรรมการแยกออกมาก่อน
ฟ้ามงคลสลับแทงด้วยขวาล็อกในโดโดล็อกล่างตี

โดโดนั้นประเภทหัวใจไม่ยอมแพ้อยู่แล้ว
จังหวะวางแข้งซ้ายแกพยายามจะสวนครับ

มัดซ้ายศอกซ้ายเจอเข่าขวา

เด้งตีเอาคืนอีกแล้วครับธนาฟ้ามงคล

โอ้ยแม่ฮุกซ้ายครับของฟ้ามงคลครับล่วงเลยครับ
โอ้โห โอ้โห พลาดครับ
จังหวะหลวมเพียงแค่นิดเดียวครับจังหวะจะเสียบเข่าขวาครับ

โดโดขยับเข้ามาฟ้ามงคลทิ้งด้วยหมัดซ้าย
โดโดล็อกในได้ล็อกได้
โอ้โหกว่าจะเกาะได้

อยให้ใครครับแต่วันนี้เจอโดโด้นี่

ขวาครับฟ้ามงคล แยกครับแยก โอ้โห
เสียบด้วยซ้ายเอาเลยครับโดโดเจอแข้งคืน

ช้าไม่ได้ครับต่อยกับทางด้านฟ้ามงคล
โดยัดไส้ฟ้ามงคลเด้งด้วยเข่าขวา

จังหวะเสียบเขาขวาของฟ้ามงคล
โดโดเสียบซ้ายสู้พยายามจะลัด
ล่างเลยครับโดโด เรียกว่าซ้อมมาดี
ทั้งคู่ครับ โอ้โดโดโดนนับก็ยังลุก
มาสู้ต่อแต่หมดยกสักก่อนพักนิด
เดียวครับ เดือดจริงๆครับ

โอ้โหไม่พลาดกับธนาคมโดโด้แดงเขาสร้างแบบนี้

The

ชาลี

The

โอ้โหไม่พลาดกับธนาคมโดโด้แดงเขาสร้างแบบนี้
โอ้โหไปพลาดครับทางด้านโดโดแดงเขาทรายครับ

ภาพช้าให้ชมครับ นานๆเราจะเห็นอย่างนี้

นี่ปกติแล้วโอ้ตั้งแต่ผม
บรรยายมานี่โดโดน้อยครั้งครับที่
จะโดนอย่างนี้ครับ นี่ครับจังหวะ
บอกว่าการแก้เกมของทีมงานบจงเจริญ

หัวเข้าบ้านดักเตะแล้วดักแทงครับ
ครับจังหวะโดโดหลวมเข้ามาครับ

เข้าซ้ายผ่อน

จังหวะจะแทงเข่าซ้ายครับ
หมัดซ้ายสวนครับหน้าสะบัด

มาสู้ต่อเอาละครับสามนาที
ที่เหลือขยับเข้ามาฟ้ามงคลถึง
ด้วยหมัดซ้าย โยกเข้ามาแล้วเสียบ
ด้วยเขาขวา โดโดพยายาม
ล็อกในแล้วยัดไส้

ครับโดโดพยายามจะเดินหน้าลุยแทง
ยัดไส้ ล็อกใน ยัดอีกที

ของโดโด้ครับ อ่าเบียดเข้ามาฟ้ามงคล
ยามจะเติมด้วยแข้งซ้ายล็อกใน

ด้วยเขาขวาเด้งด้วยเขาซ้าย
แต่พอพยายามเร่งเดินจนเกินเหตุนี่
ฟ้ามงคลแกดักจังหวะได้ดี

ซ้าย เด้งอีกทีครับ อืมโดโดความถี่
นี่แหละครับโอ้โหของฟ้ามงคล

นี้แหละครับ นี่แหละครับหลังจาก

แล้วผิดแผนครับที่วางเอาไว้ โดโด

ในแล้วเด้งด้วยเขาขวา

กัน โอ้หัวใจแกไม่ยอมแพ้

ซ้ายเล่นงานด้วยหมัดซ้ายล็อกในตี
เอาละครับล็อกได้แล้วเสียบด้วยเขา

ดูเลยครับอย่ายุบอย่าแผ่วแล้วกัน
ครับชกกับโดโดเพราะแกถอยไม่เป็น
ครับ นี่ครับแข้งขวาเตะเลี้ยว
เหมือนกันแล้วล็อกใน แม่แต่

มงคลแกเด้งเลยครับ อือหื
ขยับเข้ามาโอ้โหพยายามจะถี
ไว้แล้วดักเสียบเด้งด้วยเขาซ้าย

ด้วยเขาซ้าย ครับต้อง

นาคินคำศรีครับ ซ้าย

คืนครับ แล้วยัดไส้

ยอมแพ้ครับโดโดแพ้ชนะ

ครับขยับเข้ามาเจอทีบฟ้ามงคล
ถีบขวาไว้ไม่ยอมปะทะแล้วครับ

มงคล เอาละครับแม่ใน
ช่วง ปลายยกครับ ฟ้ามงคลขยับพย
ตัดล่างโดโดกดแขนไว้
แยกออกมาครับขยับลุย
ต่อแล้วครับโดโดซ้ายยาวปักด้วย
อก ล็อกล่างเด้งตีโอ้โห

หมดแล้วครับ

เจอซ้าย ฟ้ามงคลก็ไม่หนี
แล้วก็พยายามจะเด้งเข่าซ้ายสู้

ของพลัมคนนี้แกทำได้ดีครับ

รออยู่ พยายามจะเสีย

ซ้ายเลยครับ ฟ้ามงคล
เอาละครับ โดโดจะมี

ร้อยแล้วครับสำหรับคู่รองของรายการ

กรัมครับฟ้ามงคลบจงเจริญ

กับโดโดแดงเขาทรายครับนักชกจากจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
โอ้แลกกันเดือดจริงๆครับคู่นี้ไม่มีใครยอมใครครับโดโด
แม้ว่าจะเสียเปรียบช่วงแต่เรื่องเข่าดูครับ
พยายามจะเบียดเข้าหาหัวใจแกไม่ยอมแพ้จริงครับ
มีหมัดเสริม แล้วคอยเติมด้วยศอกแต่ฟ้ามงคลก็โต้ด้วยแข้งซ้าย
มาแต่ละดอกแต่ละทีดูครับซ้ายของฟ้ามงคลพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัว
แต่ฟ้ามงคลนั้นเด้งเข่าสู้เลยครับ
ดูครับซ้ายยาวครับอัดเข้ามาโดโด้ก็พยายามจะเกาะในแต่เจอดักแทงก่อน
เอาละครับวินาทีสำคัญมาอีกแล้วครับไปลุ้นรางวัลกันบนเวที

คุณผู้ชมครับก่อนจะไปฟังผลการตัดสินเราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อน
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์
นักชกทั้งคู่ครับได้กันไปคนละหนึ่งร้อยองศา
ได้รางวัลฮีโร่คนละ ห้าพัน

หลังจาก๓ราวน์ของแอคชั่น
ไปกันที่จัดการสกอร์คาร์ด
เพื่อรักษา
ฟ้ามงคล ป.จงเจริญ
คุณผู้ชมครับห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนเลยมวย

วันนี้เป็นศึกชกกระชากแชมป์ครับ

ถูกท้าชิงในผู้ท้าชิงชาวสเปน

จะเป็นเวลาที่สุด
ฮีรอร์ฮีรอร์ฮีรอร์จะเป็นเวลาที่สุด
ฮีรอร์ฮีรอร์ฮีรอร์ชัมปินชาลีน
คุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดสุดยอด

เป็นศึกชกกระชากแชมป์ครับ

ท่านผู้ชม

ชัย ส.ศักดิ์สยาม
วินาทีที่ทุกคนรอคอยเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
พิชิตชัยสอศักดิ์สยามครับเจ้าของตำแหน่งแชมป์ หกสิบเอ็ด กิโลกรัมจากพิษณุโลกนะครับ
วันนี้เจอกระทิงเดือดครับ
อาสามากระชากแชมป์กับวันมาริโอฮวนมาตินนักชกจากสเปนครับ เอาละครับ
ผมเชื่อว่าเป็นวินาทีที่หลายคนรอคอยครับ
กับคู่เอกนำรายการ การป้องกันแชมป์ครั้งแรก
ในรุ่นพิกัด หกสิบเอ็ด กิโลกรัมของพิชิตชัยสอศักดิ์สยามครับ
นักชกจากจังหวัดพิษณุโลกวันนี้ ผู้ท้าชิงครับ
เป็นชาวสเปนครับวันมาริโอฮวนมาติน

นักชกในวัย ยี่สิบเก้า ปี สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรครับ
สังกัดค่ายมวยแก้วสำลิดครับ
ฟอร์มหลังยังไม่แพ้ใครครับชนะสองเสมอหนึ่ง
ได้รับโอกาสชิงแชมป์ครับ
วันนี้เขาจะมาเจอกับเจ้าของแชมป์พิชิตชัยสอศักดิ์สยามครับ
นายพิเชษศรีสุข ขุนเข่าเมืองสองแควครับ
ในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตรครับ
ฟอร์มหลังก็ชนะรวดทั้งสามไฟล์เช่นกันครับ
ทางด้านพิชิตชัยต้องบอกว่ามีดีกรีครับ
รวมไปถึงเป็นแชมป์มวยรอบนะครับ
ในรุ่นพิกัด หกสิบ กิโลกรัมมาก่อนหน้านี้อีกด้วย
นี่แหละครับ ไม่ธรรมดาแน่ๆครับวันนี้
เป็นงานหนักครับการบ้านข้อใหญ่ครับของทั้งคู่
แข็งแกร่งครับ แชมป์เส้นนี้นั้นกระชาก
ขึ้นชิงแชมป์ว่างนะครับกับพยัคฆ์เล็กอ.
เลยครับ ยกแรกนั้นต้นๆนั้นต้องบอกว่าตั้ง
รับจับทางพยายามจะเดินเข้าทำนะครับแต่ก็โดนหลักโดนเหลี่ยมของเจ้าพยัคฆ์เล็กนะครับ
เจอความเก๋านี่ปวดหัวแล้วครับแต่เป็นมวยที่หัวใจไม่ยอมแพ้ครับ
เบียดชนไปเรื่อยๆครับสามยกนั้นเสมอกัน
ชนิดที่ดูไม่ออกเลยครับต้องมาต่อกันในยกที่สี่
และปรากฏว่าพิชิตชัยนั้นเป็นฝ่ายอาศัยความแข็งแรงแข็งแกร่งครับ
เอาชนะลงมาได้คว้าแชมป์มาคาดเอวสำเร็จครับ
ทางด้านมุมน้ำเงินนี่คือเทรนเนอร์ ต้องบอกว่าเทรนเนอร์ส่วนตัวเลยครับ
คุณเจ๋งครับด้านล่างก็ยังมีน้องไอซ์ครับ
วันนี้ส่งผู้จัดการค่ายครับ น้องไอมาเชียร์ติดขอบครับ
กิจ ตอนนี้ปัจจุบันเปิดฟาร์มไก่ชนครับ ใช่ครับ ต้อง ทำธุรกิจส่วนตัวแล้วครับ โดยค่ายมวยนั้นปล่อยให้น้องไอซ์นั้นดูแล วันมาริโอเบียดทันทีแล้วครับพิชิตชัยพยายามจะเล่นงาน
ฐานล่างก่อน โอ้สวมหมวกกันน็อกแน่นเลยครับพิชิตชัย ล็อกในได้เหน็บด้วยเข่าขวาเลยครับพิชิตชัย ฟันมาริโอพยายามจะไล่แขน พิชิตชัยครับ ต้องบอกว่า

แต่วันนี้เจอกับวันมาริโอครับ
ว่าอยากจะชิงแชมป์สักครั้งหนึ่ง

ทางด้านวันมาริโอ นี่ครับกำปั้นมาอีกแล้วครับ
ชัยเกาะในได้กระชากทิ้งเลยครับ
ลูกเก่งของพิชิตชัยเลยครับ
จังหวะล็อกในมีเหลี่ยมช่วย

มาริโอเบียดเข้ามา
ตบด้วยหมัดฮุกซ้ายเสยด้วยอัปคัดขวา
เป็นมวยที่เลือกออกอาวุธเลือกต่อยได้ดีนะครับวันมาริโอ
ซึ่งต้องบอกว่าตามสไตล์ของค่ายมวยแก้วสำลิดเลยครับ
ในอดีตนี่โอ้มีอนุวัฒน์ โอ้

ที่สร้างชื่อด้วยกำปั้นนี่แหละครับ
มีกำปั้นกลุยทางสู่ชัยชนะแล้วครับ แล้วก็กลุยทางสร้างประวัติศาสตร์

ดูครับพิชิตชัยพยายามจะล็อกและตี
แล้วยังมียอดดอยแก้วสำริดครับ

แล้วก็กดแขนไว้ครับวันมาริโอ
พิชิตชัยยังไม่เร่งเกมมากครับ

พยายามจะออกจังหวะฝีมือครับ
ไม่ออกครับ พิชิตชัยเกาะล็อกและเด้งเลยครับ
นี่แหละครับอาชีพที่ถนัดของพิชิตชัยครับ
ฟาบิโอขยับเข้ามาเล่นงานบริเวณลำตัวเจอแข้งขวาสวน
กิติชัยวันนี้มาละเอียดเหลือเกินครับ
สวมหมวกกันน็อกแน่นเลยครับรู้ว่าวันมาริโอนั้นเป็นมวยหมัด
ก็ศึกษาเกม

นี่คือโฉมหน้าของผู้ท้าชิง

ส่วนนี้ครับเจ้าของแชมป์เข็มขัดเส้นนี้ครับ
ทางด้านพิชิตชัยสอศักดิ์สยามครับ
ทางด้านวอร์มิโอพยายามจะเสยด้วยอัปเปอร์คัต
แล้วก็เน้นที่บริเวณลำตัวด้วยจังหวะฮุกทั้งซ้ายและขวา
ตัดเข้าไปนวดเข้าไปแต่นี่ครับพิชิตชัย
โอ้โหถึงแม้ว่าวัยอายุยังไม่เยอะนะครับ
แต่ความเก่านี่เกินตัวครับ
หลักเหลี่ยมของพิชิตชัยนั้นไว้ใจได้เลยครับ
เอาละครับว่ากันต่อยกที่สองครับ
พิชิตชัยนั้นเข่าในอาชีพเลยครับ

มาแล้วครับจังหวะวงในของพิชิตชัย
แล้วใช้เหลี่ยมตัวช่วยเลยครับ

แข้งขวาของธนพิชิตชัยเติมด้วยซ้ายวันโรจิ้มลำตัว
วงในล็อกเอาไว้
บอลไปขวางหน้าแทงด้วยขวาครับ

พิชิตชัย เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยครับความรู้
นักชกในมุมน้ำเงินครับ โอ้แล้วตัวเขาเองนั้นมีครอบครัวที่อบอุ่นเลยครับโดยเฉพาะลูกภรรยา
แข็งแรงแข็งแกร่งแล้วก็เหนียวจริงครับวางซ้าย
พยายามจะเสยอัปคัตอ้าวตบด้วยหมัดฮุกซ้าย
จังหวะเบียดเข้ามา ตั้งเอาไว้ไล่แขนกดไม่

พิชิตชัยเบียดเข้ามาเจอมากระแทกแย็บ
นี่ครับกระแทกยับแล้วทิ้งด้วยหมัดขวาพิชิตชัยถึงตัว
เอาละครับฟอร์มิโนแม่ต้องสู้ในเลยครับ
พอดิ้นไม่หลุดต้อง สู้และ สู้ในเข้าทางครับ อือ หือ
พยายามพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวและผลักออกไป
โอ้พิชิตชัยเสียบด้วยเข่าขวาโอ้นี่ครับ
พยายามจะผลักแล้วทิ้งด้วยหมัดเล่นงานบริเวณลำตัว
ขวางแล้วเสียบ เอาละครับพิชิตชัยกดแขนเอาไว้แล้วตี
เหนียวจริงครับพิชิตชัยสมศักดิ์ศรีแชมป์แล้วครับ
วางซ้าย วันวิโอพยายามจะผลักออกมา
พิชิตชัยโอ้แกเหนียวจริงครับ
เอาละครับเหวี่ยงทิ้งเลยครับอาศัยความแข็งแรงแล้วครับ
โอ้โหดูครับพยายามจะผลัก ถึงตัวอีกแล้วครับ
หักออกก็ถึงตัวครับ จังหวะขวางของวันมาริโอ
ฟันด้วยศอกซ้ายขวางหน้า
โอ้วันนี้เตรียมตัวมาดีครับพิชิตชัยตีด้วยขวา
แย็บด้วยซ้ายครับ เอาละครับหนีไม่ออกก็ต้องสู้เข่าแล้วครับ

ผลักออกไปวันวิโอดึงออกมาฟันด้วยศอกขวา
โอ้โหพยายามจะเล่นเกมแล้วครับวันมาริโอ

โอ้โหกระทุ้งแรกกันเลยครับ เอาละครับ
ทางด้านวาเมโรโดนแข้งขวาก่อนเติมด้วยซ้ายอีกที
ไม่อย่าช้าครับพอช้าเจอเตะครับเอาละครับ

เสยอัปคัดตบด้วยหมัดฮุกซ้าย

แล้วขวางหน้าเสียบด้วยเข่าขวาเลยครับ ไปครับทางด้าน

ชัยวางด้วยแข้งขวาวันโร

จังหวัดลุกวันนี้

แชมป์เปียนชาเลนจ์
คงไม่มีตัวแม่
The hero 少年。
โดยกลับภาษาโดยรัก
แต่หากคู่นี้ครับสามยกเสมอกัน
หรือว่ายกตัดสินต่ออีกหนึ่งยกนะครับ
เพื่อพิสูจน์ว่าใครเป็นแชมป์ตัวจริงเลยครับ
ทางด้านพิชิตชัยครับเจ้าของแชมป์วันนี้
จะรักษาเข็มขัดเส้นนี้อยู่กับเอวตัวเอง
หรือจะถูกย้ายไปเอวของนักชกจากสเปนครับ

วางด้วยแข้งขวาคอมเมโอก็ฮุกคืนแหละครับ

เข่าในอาชีพครับพิชิตชัย

เสมอกันต้องต่อยกที่สี่เลยครับ

ชัยพยายามจะใช้เหลี่ยมแต่ไม่ลงเลยครับ

วันเรโอพยายามจะเล่นเกมเบียดเข้ามา

วันโวขวางแล้วเททิ้งอ่าดูครับจัง
หมุนเหลี่ยมและเททิ้งเลยครับพิชิตชัย

พิชิตชัยมัดและตีอีกแล้วครับ

สินชัยวางด้วยซ้ายอัดเข้าไป

แล้วพิชิตชัยพยายามจะเด้งสวนคืนครับ

ตีด้วยซ้ายตีด้วยซ้าย
ครับแยกออกมา ทางด้านพิชิตชัยขยับแทงด้วยขวาวางด้วยซ้าย ล็อกกดเอาไว้บนล็อกเอวหักเทเลยครับ โอ้โหดูครับความแข็ง
แรงแข็งแกร่งของแก วันวิโอพิชิตชัยเบียดมาวางซ้ายวางขวาวันวิโอเกี่ยวได้อ่า

พยายามจะเล่นเกมแล้วเสียบด้วยเขาซ้ายเสียบด้วยเขาขวา
ก็ตามเกมเลยครับถ้าอยู่วงนอกก็เจอหมัดครับต้องเข้าในครับพิชิตชัย
โอ้โห วันวิโอเร่งเครื่องเลยครับ
พิชิตชัยวางแข้งวันวิโวจับได้สวนด้วยหมัดขวา
ราพิชิตชัยโกระโดดปักศอกแทงด้วยซ้าย
เอาละครับเด้งตี วาดเอวเอาไว้เลยครับธนพิชิตชัย
โอ้โหดูความแข็งแรงแข็งแกร่งของนักชกสเปนครับ
พิชิตชัยพยายามจะโต้ด้วยแข้งเจอหมัดของวันวิโอ

ล็อกในวันวิโวล็อกตี

โอ้โหแต่จังหวะสุดท้ายยังได้อยู่ครับ

แลกกันมันจริงครับสมศักดิ์ศรีแชมป์เลยครับ

พยายามจะเททิ้งแล้วเสียบด้วยเขาซ้ายเลยครับ

ในช่วงปลายยกครับบีบหัวใจจริงๆครับ
มาโดเบียดมาเจอแข้งโอ้ยนี่ครับอีรันมืดแผ่นดิน

นี่ครับโอ้แต่แกเอาคืนอีกแล้วครับ
แค่ชั่วพริบตาเดียวเท่านั้นครับ
เจออีรันม้วนแผ่นดินสุดแต่แกก็ตีเข่าคืนครับ
เกี่ยวได้ตัดล่างสวยครับวันเปโอ

ชิงชัยวางด้วยแข้งขวาพิชัย
ล็อกเอาไว้หมุนแดงตีแม่แต่ไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับ
จริงๆครับคู่นี้ เอาละครับเรียบร้อยเลยครับท่านผู้ชมครับ
สามยกผ่านไป โอ้โห สมกับเป็นคู่ป้องกันแชมป์แล้วก็คู่ชิงแชมป์ครับ
วางด้วยแข้งซ้ายครับจากภาพช้าในยกที่ผ่านมา
มีซ้ายนำมาก่อนครับทางด้านพิชิตชัย
ดูครับกึ่งแข้งกึ่งเข่าวางด้วยซ้ายอัดลำตัว
ราวามิโดก็พยายามจะล็อกเอวแล้วเหวี่ยงครับ อืมนี่ครับ
หมัดหนึ่งสองครับจิ้มเข้าไปครับ
แล้วดูครับโดนหมัดวูบวูบวาบวาบเหมือนกันครับ
แต่ว่าโอ้แกก็มีจังหวะที่ล็อกเอาคืนครับ
ฮิรันบนแผ่นดินของทางด้านวันมาริโอครับ
โอ้ทำได้ดีครับหิรัญม้วนแผ่นดิน

เอาละครับวินาทีสำคัญมาแล้วครับไปบนเวทีดีกว่าครับ
คุณผู้ชมครับก่อนจะไปฟังผลการตัดสินครับ เราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อนกับรางวัล The Hero Prize สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน
ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์ Hero for Blue and Red Corner ปุ๋ยโฟร์แมน นักชกทั้งคู่ครับได้ไปเก้าสิบองศาครับ
ได้รางวัลฮีโร่ไปคนละ ห้าพัน บาท Alright, ladies and gentlemen, after three rounds of action.

สุดท้าย
พิชิตชัย สอศักดิ์สยาม
คุณเหมือนคิดแสนสุขครับ

ชาวพิษณุโลกก็ยังคงรักษาเข็มขัดแชมป์เอาไว้ได้ครับ
นั่นก็คือพิชิตชัย ส.ศักดิ์สยาม

เข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับช่วงหน้าของรายการ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะใครที่ติดตามไม่ทัน
เรามีไฮไลท์มันๆพร้อมผู้บรรยายนะครับหลังรายการ

เชื่อมี่ของรายการ
ปลอดภัยครับ
ขอโทษนะครับที่มีช่วงรายการ
เรามีไฮไลท์มันในแรกที่ไม่มีช่อง
คุณผู้ชมอย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนช่องไปไหนนะ
หลังจากนี้นะเรามีไฮไลท์มันๆนะครับ
พร้อมกับทีมงานผู้บรรยายให้ท่านนะครับ

เพราะฉะนั้นนะครับหลังจากนี้เรามีไฮไลท์นะอย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนช่องกันไปเลย
เอ้าวันนี้ครับเจ้าของแชมป์นะครับ
พิชิตชัยสอศักดิ์สยาม ก็ยังคงรักษาตำแหน่งแชมเปี้ยนพิกัดน้ำหนัก หกสิบเอ็ด กิโลกรัม

วันวันพรุ่งนี้นะเรามาลุ้นกันว่าจะมีมวยเด็ดๆมวยมันๆอะไรอีกห้ามพลาดนะครับ
บ่ายสี่ถึงหกโมงเย็นเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้
พบกันอีกหนึ่งวันนะครับเอาละครับวันนี้ผมเบียร์สุวรรณิชสุขาวนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวส่งต่อทีมงานผู้บรรยายเลยครับ เป็นอีกหนึ่งวันครับของรายการ The
Champion Challenge ครับทางช่องไทยรัฐทีวีที่สนุกสนานนี่แหละครับท่านผู้ชมครับไม่ควรพลาดแม้แต่นัดเดียวครับเรามีนัดกันเป็นประจำทุกๆวันเสาร์และอาทิตย์ครับ สิบหกนาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกาและนี่คือภาพ
ช้าภาพไฮไลท์ในวันนี้ที่ผ่านมาครับคู่แรกเปิดหัวของรายการครับมุมเงินหลุมเงินสามกอมวยไทยกับเพชรเอกปอฉลาดครับ เพชรเอกนั้นพยายามที่จะเบียดเข้าหาแล้วครับ
แต่หลุมเงินนั้นจังหวะฝีมือดูครับ
ทางด้านหลุมเงินแต่เพียงแค่ไม่กี่วินาทีถัดจากนั้นครับ
ต้องบอกว่าเป็นการเอาคืนครับ

แล้วหวดด้วยแข้งซ้ายแข้งขวาครับ

พวงแข้งขวาครับกาดตกแกฟันด้วยศอกขวาทันทีครับ
พอฟันนี่ล่วงลงไปให้กรรมการนับถึงแปด
ขึ้นมาพยายามจะเอาคืนแต่ทางฝั่งของหลุมเงินนั้น
ดูครับจับจังหวะได้ดีครับแล้วก็ประคองเกมได้ดีครับ
มีผ่อนหนักผ่อนเบาและจังหวะออกอาวุธนี่ต้องบอกว่าออกเนื้อเนื้อเน้นๆเลยครับ
คุมเกมเอาไว้ต้องบอกว่าทั้งหมดเลยครับ
หลังจากนั้นเป็นการชกง่ายครับโชว์ชั้นโชว์เชิงครับ
จังหวะบาทาลูกพักตบเข้าไปและก็ได้รับการชูมือในที่สุดครับ
สำหรับหลุมเงินสามกมวยไทยจากมหาสารคาม

จบไวครับต้นเพชรปตททองทวีครับ
นักชกจากมหาสารคามในมุมน้ำเงินครับ

เหน็บไปที่บริเวณต้นขาครับ
ดูนะครับแทงเข้าไปก่อนครับ
โดนและโดนเตะซ้ำครับ หลังจากเสียนับไปพยายามจะเร่งเครื่องเอาคืนแต่ต้องบอกว่าดูเหมือนว่าทางด้าน ต้นเพชรครับ
เดินแบบนี้เข้าทางครับนี่จังหวะที่โดนนับนะครับ แกรู้แล้วครับรู้จุดบอดของคู่ต่อสู้แล้วก็ย้ำลงไปในที่เดิม นี่ครับ
ยายามจะขยับจะเอาคืนแต่เจอตัดล่างอ่าแล้วเรียบร้อยเลยครับ จะเตะอัดเข้าไปบริเวณต้นขานะครับเดี๋ยวดูครับ เตะเปี้ยงเข้าไปครับ เหนือหัวเข่าทางด้านซ้ายครับยุติเลยครับ โอ้โหแล้วเป็นทางด้านนักชกจากมา โอ้โห
สารคามอีกหนึ่งรายครับต้นเพชรปตททองทวีเอาชนะน็อกไปได้ยกแรกเท่านั้นครับ มาถึงคู่ที่สามของรายการครับรุ่งแสนชัยชรัตนชัยกับแจ็คสอสนามชัยครับ ยกแรกนี้ต้องบอกว่าแจ็คครับ
เกมเอาไว้ด้วยสรีระรูปร่างครับจนทางด้านรุ่งแสนชัยนี่เข้าไม่ติดเลยครับ มวยเข่า
ลังช้างอย่างรุ่งแสนชัยครับต้องมาเร่งเครื่องในยก
สองแล้วก็ยกสามครับแล้วต้องบอกว่าการเร่งของเขาก็เป็นผลแหละครับมีจังหวะจิ้มหมัดอัดลำตัวและวงในขวางหน้าตีนักชกรุ่นน้องครับ อาศัยความแข็งแรงแข็งแกร่งแล้วครับบท
เรื่อยครับเหน็บด้วยเขาซ้ายเข่าขวา

กำลังแขนของแจ็คนั้นอ่อนล้าลงมาแกขวางแล้วเสียบเนื้อเนื้อเน้นๆแหละครับ
นี่ครับจังหวะขวางหน้ากด
มือหนึ่งขวางหน้ามือหนึ่งกดแขนครับ

ด้านรุ่งแสนชัยครับแม่ถึงแม้ว่าจะวัยเฉียดเลขสามแล้วนะครับ
ก็ยังต้องบอกว่ารักษาฟอร์มการชกของตัวเองเอาไว้ได้ดีครับ
รวมถึงสภาพร่างกาย ดูครับไล่ต้อนเลยครับ
พยายามจะฟันศอกดักเอาไว้สกัดเอาไว้ครับ
แต่ต้องบอกว่าต้านไม่อยู่แล้วนี่ครับโอ้โหม้าดิดกันโหลกครับ
โชว์เลยครับช่วงปลายยกสุดท้ายครับ
นี่ครับก็ได้รับการชูมือไปครับสำหรับนักชกจากสุรินทร์ครับ
ทนอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้ครับเจอกับลูกหนักครับ
มีจังหวะที่โดโดต้องบอกว่าฉายให้เห็นครับว่าถึงความแข็งแรงแข็งแกร่ง
แต่พอเปลี่ยนเกมครับก็ต้องชื่นชมทีมงาน ของทางด้านฟ้ามงคลไว้ด้วยครับว่า
เป็นการแก้เกมที่ดีครับ ไปปล้ำแลกในไปมุดสู้เนี่ยต้องบอกว่าอาจจะเสียเปรียบครับ
เพราะเกมของวงในของโดโด้นั้นเหนือกว่าแล้วครับ แล้วจังหวะหลุดจังหวะหลวมนี่มีฮุกซ้ายครับ แล้วก็นี่แหละครับสุดท้ายพอได้นับ

แม้ว่าวันมาริโอจะลุยอย่างไรนี่แกมีเหลี่ยมตัวช่วยแล้วครับพิชิตชัย
วันนี้เวลาของรายการนั้นหมดลงแล้วครับผมปฐมพงศ์ผลอาลี

ขอได้รับความขอบคุณจากไทยรัฐทีวีช่องที่
สามสิบสองครับพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ The hero, the hero, Champion Challenge. The Champion Challenge. The hero, the hero, Champion Challenge.